วันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีทางด้านของกระทรวงกลาโหม
ก็มีการบรรยายงานเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมให้กับคอรมอลรับทราบ
นะครับทางด้านของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณทางด้านรองนายก
รัฐมนตรีก็ยืนยันว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่

ติดตามทั้งหมดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
ซึ่งในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
ก็จะมีการรายงานสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่

ขณะที่นายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้สั่งให้สามกระทรวง
เข้าไปดูแลรับผิดชอบปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นค่ะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวว่าได้สั่งให้สภากลาโหมให้เตรียมความพร้อม
แก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างรอบด้านค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าจะไม่มีปัญหาน้ำท่วมใหญ่เหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดขึ้น
พร้อมกับยืนยันว่ารัฐบาลเตรียมการบริหารจัดการน้ำมาเป็นอย่างดีค่ะ
ขณะที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า
นายกรัฐมนตรีได้สั่งให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และกระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบในการดูแลปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งขณะนี้ค่ะจากรายงานน้ำจากภาคเหนือได้ไหลลงสู่พื้นที่ภาคกลางตอนบนและภาคกลางแล้ว
ทางนี้ค่ะอาจส่งผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่มต่ำตั้งแต่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงมา
แต่เชื่อว่าสถานการณ์น้ำท่วมยังสามารถรับมือได้เป็นเพียงน้ำท่วมฉับพลันเท่านั้นค่ะ
โดยกระทรวงมหาดไทยนะคะได้ประกาศพื้นที่ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน
เหลือเพียงเก้าจังหวัดจากเดิมมีสามสิบแปดจังหวัดค่ะ

ด้านพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยืนยันว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะไม่หนักเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
ซึ่งฝนที่ตกช่วงนี้เป็นมรสุมที่พัดผ่านประเทศไทย
ทั้งนี้ในการระบายน้ำนะคะยังสามารถระบายได้อย่างต่อเนื่อง

ส่วนมาตรการในการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับความเสียหาย
รัฐบาลจะชดเชยความเสียหายตามเกณฑ์ของกระทรวงมหาดไทยค่ะ
หลักการก็คือว่าเราจะพยายามระบายน้ำออกไปก่อน
เพื่อลดภาระ การกักเก็บน้ำนะครับ
บางกระแสที่บางท่านที่ให้คำแนะนำว่าน้ำ ที่เอ่อล้นแล้วก็เข้าไปเก็บในทุ่งเนี่ยนะครับ
ต้องเรียนท่านว่าฝนเนี่ยยังยังไม่หมดนะครับ

ดังนั้นถ้าหากว่าเราเก็บเร็วนะครับ
ถ้าฝนลงมาอีกแล้วเนี่ยน้ำไปทุ่งตรงนั้นก็จะเกิดความเสียหายมากขึ้น
วิธีที่ดีที่สุดขณะนี้คือการระบายออกไปสู่ทะเลให้เร็วที่สุดนะครับ
ก็จะใช้ระบบ การบังคับการบริหารจัดการตามลำน้ำใหญ่ๆตามแม่น้ำเป็นหลักนะครับ
ยังไงก็ไม่ไม่ต้องกลัวครับ
ไม่ไม่ต้องกลัวครับมันเป็นไม่มีทางเป็นไปแบบนั้นได้นะครับ
น้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยขณะนี้ยังอยู่แค่ประมาณประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ากว่านะครับส่วนที่ ปีห้าสี่ถึง สามพัน นะฮะยังยังห่างอีกเยอะไม่ต้องกังวลนะ
ก็เป็นน้ำตก ฝนตกแล้วก็ขังในที่รุ่มต่ำนะครับแล้วรอระบายในเมืองนี้บางทีก็ต้องรอระบายออกไปเท่านั้นเองครับ
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะก่อนการประชุมค่ะองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย
นำคณะนักเรียนที่ชนะเลิศโครงการประกวดแบบบรรจุภัณฑ์นมโรงเรียน
และหลังจากชมการแสดงเสร็จนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ตอบคำถามกับสื่อมวลชนที่ถามถึงสถานการณ์น้ำท่วม
ก่อนที่จะเดินขึ้นตึกบัญชาการเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
ก็มีวาระที่น่าสนใจในการพิจารณาค่ะ
มีการพิจารณาขอเสนอแนวทางการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจ
โดยจะมีการพิจารณาร่างพระราชกฤษฎีกา
ออกความในประมวลรัษฎากรจำนวนสามฉบับ

เพื่อส่งเสริมการลงทุนในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ร่างกระทรวงว่าด้วยการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
สำหรับเงินได้พึงประเมินที่ได้รับโดยเสน่หาที่นักกีฬา
นักกีฬาพิเศษและบุคลากรทางการกีฬา
ได้รับจากการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา
และรายการแข่งขันกีฬาสมัครเล่นระดับนานาชาติค่ะ
สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ซึ่งหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้น

สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ